เรื่องของคดีที่มีแม่นั้นเอาลูกชายวัยเพียงสามขวบไปไลฟ์ โชว์อนาจาร เ ค่ะ
เรื่องนี้นะคะตำรวจเมืองพิศนุโลกล่าสุดเตรียมขออนุมัติหมายจับสองผู้จ้างวาน
ก็คือเป็นคนจ้างวานให้แม่มีการถ่ายไลฟ์แบบนี้
หลังจากไม่มาให้ปากคำตามหมายเรียกค่ะ
ก็เตรียมที่จะออกหมายจับต่อไป
โดยพันตำรวจโทภาคภูมิปราบศรีภูมิรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองพิษณุโลก
พูดถึงความคืบหน้าในคดีที่แม่วัย ยี่สิบห้า ปี
ไลฟ์โชว์อนาจารกับลูกชายวัยสามขวบนะคะ
โดยบอกว่าหลังจากตำรวจตั้งข้อหาไปแล้ว สาม ข้อหา
ล่าสุดนำตัวแม่วัย ยี่สิบห้า ปี ไปขออำนาจศาลจังหวัดพิษณุโลก
ฝากขังไว้ที่เรือนจำจังหวัดพิษณุโลก
พร้อมสั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพิษณุโลก

ให้ลงพื้นที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
และเอกสารสำคัญในคดีเพิ่มเติมให้ได้มากที่สุด
เพื่อจะเชื่อมโยงไปยังกลุ่มผู้จ้างวาน
ตอนนี้ก็ประสานไปยังพันตำรวจตรีหญิงกัลยาณีท่าโพ
สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพิษณุโลกเจ้าของคดี
เร่งรัดขออำนาจศาลออกหมายจับนางสาวดำและนางสาวเอ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ออกหมายเรียกมาให้ปากคำแล้ว
แต่ว่าไม่มาคาดว่าอยู่ระหว่างหลบหนีค่ะ
ทางตำรวจเชื่อว่าถ้าหากออกหมายจับแล้ว
จะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้โดยเร็ว
ส่วนสมาชิกคนอื่นในกลุ่มไลน์
ตำรวจจะเรียกตัวคนอื่นมาสอบปากคำด้วย
ถ้าพบว่าเข้าข่ายกระทำความผิดร่วม
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
และกำลังขยายผลไปถึงกลุ่มรายอื่นๆที่กระทำความผิดในลักษณะนี้อีกค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารักษาราชการ
แทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนเมืองพิศนุโลก
ทราบชื่อเจ้าของเพจดังกล่าวแล้ว
อยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็เจ้าของเพจมาดำเนินคดี
ส่วนผู้ที่ว่าจ้างให้มีการจัดการไลฟ์สด

ค้ามนุษย์ กระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี
ชักจูงส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมอันไม่สมควร
และร่วมกันนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
พร้อมกับฝากเตือนประชาชนที่เข้าร่วมชมการไลฟ์แบบนี้นะคะ
อาจจะตกเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดด้วย
หรือบันทึกคลิปวิดีโอดังกล่าวไว้
อาจจะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลลามก
ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ